เอาล่ะวันนี้เริ่มต้นเวลาใหม่ของเราค่ะ

เมาส์เรื่องพี่ที่พี่ไปคุยในคลับเฮาส์
แล้วบอกว่าพี่จะมาวันนี้จะมาสายที่สุดหรือเปล่า

ใช่ไหมแล้วก็คุณก็ดูเองแล้วกันว่าใคร
อย่างนี้ในเมื่อเมื่อวานเรามีการถามไปแล้ว

แล้วก็พิธีกรอีกคนนึงไม่มีไม่จำเป็นแล้ว คือชีวิตพอแล้ว

ไม่ต้องใส่แล้วมงแมส เพราะว่าพิธีกรบาง
คนไม่รู้จักหน้าที่รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้กำลังเข้าเวลาใหม่
ควรจะต้องมาให้มันตรงเวลาไม่ใช่มาทำแบบนี้

ใช่ นะฮะแล้วก็ไม่สมควรที่จะทำ

เพราะด้วยความที่เราบอกกันไปแล้วว่า
ให้คุณผู้ชมทายกันเข้ามาว่าใครจะมาไม่ทันวันนี้

คุณตอบนะวันนี้ชื่ออะไรที่ไม่มาหายไปหนึ่งคนเนี่ย

แฮชแท็กคำว่าข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลา

ข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลาพร้อมระบุชื่อพิธีกรที่ยังไม่มา

แฮสแท็กข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลา

เนี่ยนะจริงแล้วคนเรามันคุณต้องรู้จักเวลาเวลา

เล่นใหญ่มากเธอมาดูกันแล้วกันแองจี้

แองจี้ พี่มาตั้งแต่สี่โมงอะ

พี่มานั่งรอเลยแบบเมื่อไหร่อีกสิบห้านาที

ไหนช่วยไปดูเขาหน่อยไหมเนี่ย

ทำไมไม่ให้ฉันเข้ามาก่อนฉันมาสายแป๊บเดียวเอง
เอ้าคุณแม่ตอนนี้เข้ากี่โมงคุณแม่คุณแม่เป็นคนพูดเอง
โมงสี่สิบห้าในในนั้นคุณแม่ก็เป็นคนพูดเองเวลาเนี่ย
เออแล้วบอกว่าไงบอกบอกผมจะเป็นคนที่มาสายที่สุด
หนุ่มพูดความจริงสิว่าหนุ่มมาถึงแล้วล็อกประตูไม่ให้ฉันเข้าอะ

หนุ่มหนุ่มกับแองจี้อุบาท
ประตูเนี่ยเขาให้ดึงออกแต่คุณก็ไปผลักเข้า

คุณก็ต้องดึงออกสิประตูอันนี้ค่อยดึงออก
พี่มดแต่พี่มดมาไม่ทันก็จะดีเพราะเราแจกดรจิลให้แบบว่าแฟนรายการเราวันนี้ไง

ไม่ได้เออต้องมีสักคนนึงที่ไม่มาอยู่แล้ว
พี่มีแฮสแท็กเลยนะคะข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลานะ

ใครแค่แท็กข่าวใส่ไข่เฉยไม่ได้นะคะ

คนดูแบบว่าอินมากเลยอะลุ้นอยู่ว่ามดดำจะมาทันไหมวะ

สายแน่เลยอะพรุ่งนี้ทำไงดีอะ

พรุ่งนี้เป็นสินค้าคุณแม่ด้วยมาดามฟิน

ดดำมาสายค่ะข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลาเต็มไปหมดเลย
แล้วเธอเหมือนกับประจานฉันด้วยตัวด้วย

เป็นแฟนรายการประจำเขียนตลอดคนนี้

เอ่อก็คือตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่นะครับ
ก็คือมีคือเรียกอะไรฆาตกรรม

นะฮะก็คือมีตัวพ่อตัวแม่ลูกสาวแล้วก็ลูกคนเล็ก
ทั้งหมดสี่คนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
เนื่องจากทางผู้ก่อเหตุน่าจะเครียดนะฮะ
แล้วก็ก่อเหตุยิงครอบครัวตัวเอง

เดี๋ยวรอติดตามกับข่าวอีกทีกับทาง ไทยรัฐนิวโชว์

เมื่อวานนี้สรุปเป็นยังไงกันบ้างคะคุณพี่ค่ะ

ก็อันนี้ผมไม่ได้คุยอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามเรื่องนี้ นะครับ อ่า
แต่ว่ามันก็มีประเด็นข่าวออกมานะครับ

เพราะยังมีคนตัวละครอีกคนนึงยังไม่ออกมาหรือเปล่า
คือเขาบอกยังคงเป็นประเด็นให้ตามกันต่อไม่จบนะฮะ
เหยียดคนอีสานโดยเฉพาะชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าปลั๊กนะฮะ
หลายคนมองว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในครั้งนี้
แต่ที่เป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดก็คือการพูดคุยกับปลั๊ก
เนื้อหาตอนหนึ่งนะครับคือคุณปลั๊กเองเนี่ยออกการหัวเสีย
หลังเจนจินดาเนี่ยถามว่าหลังเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเนี่ยนะฮะ
อยากจะขอโทษคนอีสานหรือว่าขอโทษสังคมหรือเปล่า
โดยปลั๊กเนี่ยก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงดุเดือดบอกว่า
พวกที่มาทัวร์ลงเฟสผมเนี่ยผมไม่ได้ขอโทษแม่ง
ทำให้เจนจินดาเนี่ยต้องถามย้ำว่าเราจะไม่ขอโทษเฉพาะคนที่มาด่าเรา
แต่ตอนนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจคนอีสานทั้งประเทศจะขอโทษไหม
ปลั๊กตอบว่าขอโทษดีครับไม่เป็นไรไม่อายอยู่แล้ว
ผมก็ขอโทษคนอีสานที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้มาด่าอะไรผมเลยนะครับ
ขอโทษจากใจเลย ไม่ได้รู้สึกอายอะไรเลยที่ขอโทษ
แม่ผมก็บอกว่าไม่น่าพูดไปแบบนั้นเลย
เพราะคนส่วนใหญ่ที่ได้ยินคงเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย

แล้วที่ผมพูดว่าผมขอโทษเนี่ยผมขอโทษจริง
ไม่ได้เสียแทร่งขอโทษนะเพราะผมกลัวความผิดอะไรอย่างเงี้ย

พี่คุยกับเขาเนี่ยไม่ไม่พี่คุยกับเขาเนี่ย
พี่เคยคุยกับเขาแต่ว่าเป็นคุยกันเป็นการการคุยกันนอกรอบ อืมคุยว่า

ผี ผมไม่ได้เล่าอะไรเลยคุณถามผมเอง

หน้ากากรถเมย์ซื้อมาให้ อันที่อันที่พี่ถามหนูพี่มดเขาถามหนูก็เลยเอามาให้

เพราะว่าเขาใส่แล้วแว่นพี่จะไม่เป็นฝ้า

เดี๋ยวต้องลองให้งั้นให้พี่หนุ่มลองก่อนไหม

มาดามฟินถามแล้วพรุ่งนี้แม่มาทันหรือเปล่า

ไง อ่า ว้าย

ถ้าเจ้าของงานไม่แจกแล้วใครแจกล่ะ เออมาไง เนาะ ต้องก็เร่งเวลาสุดฤทธิ์ทำไงดีกัญชัยเธอเป็นที่ ไม่คุณก็ต้องรีบมา

ต้อง เข้าใจ คุณรับงานวิ่ง นี่คุณรับงานวิ่งอยู่นะ คือผมเองเนี่ยสมมติตอนนั้นผมใส่ตีไต้ครัวถูกป่ะผมก็จะบอก อะไรนะ อะไรนะ ฉันไม่เคยรับงาน วิ่งผ่านด้วยนะเนี่ย

ไปถ่ายทางนู้น แต่คุณก็ต้องรู้จักที่จะต้องเออแยกแยะให้ได้ถ้าคุณรับงานนี้คุณก็ไม่ควรจะวิ่งงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่าฉันรับแต่งานประจำเนอะฉันไม่เคยรับงานอะไรที่นอก หรือถ้างานเนี้ยอะคุณจะมานี่

ท้ายครัวหรือถ้าคุณจะไปคุณก็ต้องหยุดอันนี้ อีอมหิต อีอมหิตผิดมนุษย์มนา โถโถโถดูสิ แหมอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มดมาค่ะ
เราต้องมีการแจกรางวัลให้คุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะคะ

ทำไมอีกอะเพราะอะไร ไปไหน เออฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่เธอ

ไม่เคยได้ยินคำนี้จากพี่มดนะไปพักผ่อนนี่คือ

ได้ยินว่าเกือบจะสิบปีแล้วไม่เคยได้ยินคำว่าพักผ่อนจาก
พี่ก็จะพูดกันบอกว่าไม่ไม่ฉันจะทำงาน

คชาพาไงของไทยรัฐทีวีเธอ

บึ้งหนุ่มไม่ต้องปั่นต่อนะ

ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันดีกว่านะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศไทยวันนี้ค่ะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหกสิบสองรายค่ะ

ท่านก็เป็นหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจ

ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบช่วงที่มีอาการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอ
ส่วนน้อยมากจริงที่จะให้ผลเป็นบวกหนึ่งวันก่อนที่จะมีอาการ

คุณหมอบอกว่าโอกาสเป็นบวกปลอมจะมากกว่าบวกจริงเยอะมาก
ที่แบบว่าไม่มีอาการน่าจะไม่ถูกต้องคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ
อย่างเช่นคัดกรองเด็กนักเรียนทุกสัปดาห์ควรจะไปใช้กับเด็ก
หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีอาการมากกว่า
ซึ่งคุณหมอก็เห็นตัวอย่างของเด็กนักเรียนในหลายคน
ที่ไม่มีอาการเลยที่มีการตรวจในกรุงเทพมหานครไป
ก็เลยยืนยันว่านี่แหละค่ะเป็นผลที่แบบเป็นผลบวกปลอม

ถ้าตรวจคนที่มีอาการอยู่แล้วอย่างเป็นไข้มีไอมีน้ำมูก
ดูมีการแสดงออกทางอาการแล้วเนี่ย
ตรวจไปถ้าเจอตรงนั้นเนี่ยผลค่อนข้างจะมั่นใจได้
แต่ถ้าเกิดไปตรวจในคนที่แบบยังไม่มีอาการเลยเนี่ย
บางทีมันก็มีบวกขึ้นมาเหมือนที่เราเห็นกันตอนนั้นที่เราถามค่ะ
ทำไมตรวจออกมาแล้วอุ้ยนักเรียนไปแบบ
หลายสิบคนผลออกมาเป็นบวก

นี่คือเป็นข้อคิดจากทางคุณหมอท่านบอกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานเขาเป็นข้อถกเถียงกันว่า
แล้วสรุปแล้วลอยกระทงเราจะได้จัดกันไหม
เพราะเมื่อวานนี้อย่างใช่ไหมคะที่เราพูดกันไปรัฐมนตรีว่าการ

คุณพิพัฒน์ท่านมีการออกมาบอกไงหลังจากที่มีการประชุมคอลโมว่า
เอาล่ะลอยกระทงเนี่ยมันกระชั้นชิดไปที่เมื่อวานพี่มดเล่า

ปรากฏว่าหลังจากนั้นภายในเวลาแบบไม่นานแป๊บเดียวค่ะ
ก็มีการมาแจ้งบอกว่าให้ทางรองโฆษกทางรัฐบาลออกมาชี้แจงกรณีนี้
ก็คือบอกว่าท่านนายกไม่เคยพูดท่านนายกบอกว่าให้จัดได้
ซึ่งวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเขาก็มีการพูดแบบชัดเจนมีคลิปเลยนะคะ
เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมลอยกระทงท่านบอกบอกว่าให้ทีมโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยแจ้งไปแล้ว
ตอนแรกมีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเพราะเรื่องเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของสบคแต่ตอนนี้สบคได้พิจารณาแล้ว
ก็ไม่มีปัญหาในการจัดงานแต่ต้องระมัดระวังแล้วก็มีมาตรการเฉพาะออกมาค่ะ
โดยท่านนายกบอกว่าเขาเคยพูดไปหลายครั้งแล้วอยากจะ ได้เรื่องความปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกคนต้องช่วยกันไม่ใช่ไปคนละทิศคนละทาง
เพราะรัฐบาลไม่สามารถกำหนดคนทุกคนได้เนื่องจากว่าอัตราการแพร่ระบาดเนี่ยเกิดจากคนใกล้ชิด คนหมู่มากแล้วก็ไม่สวมหน้ากาก
ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะถ้าอยากจัดกิจกรรม และถ้าสถิติการแพร่ระบาดมันสูงขึ้นมาอีกท่านนายกบอกว่าเอาล่ะก็จำเป็นจะต้องล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านบอกท่านบอกอย่างนั้น ครับ
แล้วท่านบอกว่าท่านไม่ได้ขู่เพียงแต่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วท่านชี้แจงมาเป็นแบบนี้นะคะทีนี้หลายคนก็จะอยากรู้แล้วแหละอ้าว
แล้วมาตรการต่างๆที่พูดมาที่เราจะต้องปฏิบัติตามกันเนี่ยมันต้องทำอะไรอะนะคะแพทย์หญิงสุมณี ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงท่านก็มีการ
มีการจัดเทศกาลลอยกระทงได้ตามประเพณี
สีในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแดงเข้มอะไรได้หมดเลย
หอมกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

คือฉันจะบล็อกหนุ่มกัญชัย
คือชอบคือบล็อกยังแต่

คือดาราคนอื่นเขาก็มาเม้นต์กันเยอะแยะไปหมด

เช่นโปรไม่แพงหรอกแต่ค่ารีทัศน์น่ะแพงว่ะ
เดี๋ยวคือหนังหน้าฉันมันชั่วมากเลยหรือไง
ยังไง โอ้ ดูสิคือคนอื่นเขาก็แบบว่า
เดี๋ยวแต่คุณอธิชาติบอกว่าเการัดตุงจังคุง
คือดาราคนอื่นเขาก็เข้ามาเม้นต์กันดีนึกออกป่ะ
หนุ่มแบบทำไมต้องแหก ไม่ผมผิดตรงไหน
กแบบแหก เขาไม่ทำกันเธอ ก็ผมบอกว่ามาดามฟินน่ะ โปรไม่แพ
ง แต่แรงที่รีทัช เออโปรไม่แพงจริง

ก็คือใช้เงินกับการรีทัศน์ ไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้เงิน
หมายถึงว่า ฝีมือดี อ่า
ทำออกมาสวย เหมือนท็อปบิ๊กแบง
ต้องไปขอบคุณคนรีทัช
ถ้าบอกเขาไม่รีทัศน์เธอจะไม่เชื่อเลยเหรอนี่ไง
เอออ่านข่าวเยี่ยม
รู้จักคุณมานานอันนี้ผมไม่ใช่หรอก
ดูเล็บอย่างกับตีนไก่นะ
เขาอุตส่าห์ติดให้พูดถึงนะเออ
มีสีเทิงสีทองที่เล็บนิดนึงอย่างนี้

มดดำน่ะเวลาเวลาเป็นคนถ่ายรูปมันจะไม่ค่อยชอบมองกล้อง
เออใช่ ไม่มองกล้อง เป็นคนที่ไม่มองกล้อง แต่นี่เขาน่าจะจับตามดดำมาวางไว้แบบให้มันมองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมมองใช่ไม่ชอบมองกล้อง
ป้อมวินิตเขาบอกอยู่นะเขาบอกว่าเวลาพี่ถ่ายรูปแล้วเวลาพี่มองกล้องพี่ทำอย่างนี้
ไม่มองเออเขาจะหันไปทางอื่น แล้วแล้วก็ท่า ท่าเขาจะต้องแบบยืนแหกขาอย่างนี้ อย่างนี้เขาจะ เขาจะแบบ อย่างนี้ไม่ ได้ อ่าอ่า
แล้วก็ต้องเอียงนิดนึง อ่าใช่ใช่ใช่ใช่ เอียง ไม่ใช่หนุ่มไม่ที่คือมหาเมย์หาวิธีบล็อกคอมเมนต์ก่อนคือ
ฉันอยากจะลบคอมเมนต์แต่ฉันกลัวโดนคนด่าไง อ๋อไม่กล้าลบด้วย
เอาอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ให้ความสนใจกันอย่างไม่น้อยเลยเนี่ย
สำหรับโพสต์เรื่องราวของชาวเน็ตรายหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยถึงการลาออกจากอาชีพครูฮะ
โดยเขาระบุอย่างนี้หนึ่งไม่เห็นด้วยกับการที่เอาครูทำเอกสารประเมินประกันประกวดสำรวจข้อมูล
ที่มากเกินความจำเป็นและไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเรียนการสอนเท่าที่ควรนะครับซึ่ง
ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองแรงงานแรงกายทรัพยากรเปลืองเวลาและงบประมาณหลายครั้งกระทบเวลาที่ควรเตรียมการสอน
ตลอดจนเวลาส่วนตัวของครูที่จะมีให้กับครอบครัวนะเพราะครูก็มีลูกที่ต้องกลับไปอบรมดูแลสั่งสอนเช่นเดียวกัน
อันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง เหตุผลข้อที่สองในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาการสอนออนไลน์ที่ต้องอาศัยทั้งความพร้อมและความร่วมมือจากเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยนะฮะ
ครูทั้งหลายเขาบอกไม่ใช่เฉพาะเด็กนะที่เรียนออนไลน์ยากครูเองก็ยาก ข้าพเจ้าไม่สามารถปฏิบัติการสอนให้ได้ผลสำเร็จคุ้มค่ากับเงินภาษีที่จ่ายเป็นเงินเดือนได้
ทั้งไม่ได้มีความหวังที่แน่นอนที่จะสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติเมื่อไหร่ก็จริงไม่รู้ว่าจะเปิดตามปกติได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ จึงขอลาออกเพื่อให้คนที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกว่าเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนฮะ
อืมอืม อืออือทำไม รับรู้ไงคุณพูดเออเออเออแล้วไง
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ คนที่จะทำงานให้สำเร็จแก้ปัญหาตรงจุดสำเร็จลุล่วงได้สติปัญญาต้องเหนือกว่าปกตินะคะ
คือเหมือนพูดแทนใจครูทั้งประเทศมีคนบอกกันแบบนี้

ใจทั้งประเทศเพราะครูก็เหมือนหลายคนก็ตกอยู่ในที่นั่งตรงนี้ว่า

ที่จะเอาเวลาแบบไปสอนหรือเตรียมการเรียนการสอน

เพราะคือตรงนี้ถ้าเกิดไม่ทำประเมินหรืออะไรอย่างนี้
คือขั้นเงินเดือนอะไรต่างก็ไม่ได้อีกไง

เขาบอกคุณแม่เนี่ยสุดทนนะฮะ
คือมีเพื่อนบ้านเนี่ยทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้

เขาบอกว่าลูกเนี่ยอยู่ที่นั่นเนี่ยอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเสียสมาธิหมดเลยอย่างนี้
เด็กฟังรู้สึกเอ๊ะมันอะไรวะอะไรอย่างนี้เลยฮะ

เป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ
มีคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยนะครับได้โพสต์เรื่องที่ต้องเจอกับตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวโดยระบุนะฮะบอกว่า
ขออนุญาตแอดมินขอความคิดเห็นพฤติกรรมของคนข้างบ้านหน่อยห้า เนี่ยนะครับเขาบอกอะไรนะขอโทษนะ
พฤติกรรมของคนข้างบ้านหนองห้าอ๋อ ซอยสาม หลังโรงเรียนแห่งอุ้ย
เอาผู้ชายเนี่ยมานอนด้วยแล้วก็ส่งเสียงคลวนคลางเสียงดัง
นี่เห็นไหมเขียนแบบนี้ เนี่ยนะฮะซึ่งบ้านเนี่ยก็มีลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่น
ต้องมานั่งฟังเสียงคนข้างบ้านทำกิจกรรมบนเตียงเสียงดัง
เป็นห่วงลูกสาวมากที่ต้องมารับรู้เรื่องของคนข้างบ้าน
เพราะห้องนอนใกล้กันลูกสาวต้องอ่านหนังสือ
ทำให้คนเป็นแม่เนี่ยเครียดจึงขอความคิดเห็นคนในกลุ่มนี้
มีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างและต้องทำอย่างไรคะ

หลังโพสต์ไปเนี่ยนะฮะก็ มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมาแสดงความคิดเห็น
บางคนบอกว่าควรทำห้องเก็บเสียงนะ หากได้ยินเสียงอีก
ก็ให้จุดประทัดแล้วโยนไปที่บ้านเลย แล้วก็ไปบอกเขาว่า โอ้โห
เสียงดังรบกวนข้างบ้านเนี่ยนะฮะบางคนก็บอกให้สวดมนต์
บางคนก็บอกให้เอากระดาษไปแปะไว้หน่อย
คือทั้งนี้จากการตรวจสอบบริเวณบ้านดังกล่าว
พบว่าอยู่ในชุมชนหนองห้าที่ตะวันหนองห้าตะวันออกอำเภอเมืองลำปาง
โดยในซอยเนี่ยเป็นบ้านที่มีลักษณะเป็นอาคาร
ลูกชิดติดกับกำแพงหรือรั้วบ้าน เพียงบางหลังเท่านั้นก็ว่างั้น
ตลอดซอยไปพบบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพื้นที่กว้าง

อืม อะเนี่ยเขาว่ามาแบบนี้นะฮะ
ย้ายบ้านเพราะอะไรจะรู้ไหม ตอนกลางคืนนะฟังกิจกรรมเข้าจังหวะทุกคืนอ้ออ้ออย่างนี้ทั้งคืนไงหนูเล็กฉันถามหนูเล็กทำไมสภาพหล่อนเหมือน ทำไม

แต่เวลาคุณเข้าห้องน้ำเนี่ยผมเคยวิ่งหนีมาแล้ว
เขานอนห้องติดกับผม ผมก็เดินออกมา อ่า

ตกใจผมเดินผ่านรถไอ้ไอ้
ทางเดินอะผมต้องพี่ต้องวิ่งอะรถเมย์

อีหนุ่มดัจจริต สาบานตกใจจริง
แล้วถึงเวลา ถามถามไอ้ไอ้พวกที่เขาอยู่กับมดดำดิ

เมื่อก่อนคือมันยังไม่ได้ฝังเข็มเป็นจริงนะเหมือนเสลดติดคอทั้งวันอะ
แล้วพี่ก็เลยต้อง อะไรอย่าง เออที่หมอ ต้องตัด

เรื่องที่เธอทำกับฉันแต่ละอย่างเนี่ยมันน่าตกใจมากกว่าฉัน
เสลดติดคออีผี ไม่ต้องไม่ต้องจริง ไม่แต่จริงเสียง เสียงดังมากแบบนอนอยู่ข้างๆก็ได้ยินเสียง
แล้วทุกวันนี้ดูสิคนมาประนามฉันมาไม่ทันซะแล้ว
มาทันแต่หนุ่มล็อกประตูไม่ให้เข้า

ถึงแม้จะดึงผิดเองแต่คุณแม่ก็เวลาก็เกินอยู่ดี

แล้วแพนลงด้านล่างแพนลงด้านล่าง

ล่างประตูล่างแผ่นลงแผ่นลงเห็นไหม อ่า

จะเห็นว่ามีสายสายสัญญาณเห็นไหมของกล้องเนี่ยเขาขั้นอยู่

มันก็ล็อกไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเปิดได้
ค่ะก็จริงด้วยใช่ เห็นภาพเลย
เพราะฉะนั้นต่อให้ผมไปล็อกประตูคุณก็เปิดได้

เห็นไหมเห็นไหมถือว่าคนปักปำพี่หนุ่มไม่ได้นะ
สายมันขั้นประตูอยู่จะไปล็อกยังไงอะ อืม

เบรกเหนื่อยขี้เกียจทะเลาะด้วยเหนื่อย

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณหนุ่มมาสายวันนี้คุณน่าจะโดนหนักเขาบอกอย่างนี้ค่ะ

เธอเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่เธอทำอยู่อะ

วันแรกรถติดจะตาย
เขาบอกว่าถ้าเป็นคุณหนุ่มก็คงโดนเละแล้วครับ

ฉันทำงานอยู่ทุกวันฉันแทบจะไม่เคยสายใครมาสาย

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่าใครมาสาย

เอ้ายังไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ

ใช่ค่ะซึ่งบอกว่าน้ำท่วมสูงกว่าปีห้าสี่ด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยสามพรานวิกฤตแล้ว
ขนของหนีกันจ้าละวันเลยทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครปฐม
น้ำในแม่น้ำท่าจีนนะคะยังคงเอ่อล้นอย่างต่อเนื่องเลย
จากแม่น้ำท่าจีนจะรับน้ำจากสุพรรณบุรีแล้วนะคะ
ยังจ้องเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือน้ำทะเลหนุน
สูงกว่าสามเมตรกันเลยทีเดียวอะนะคะ

ก็ทำให้น้ำล้นตลิ่งปริมาณน้ำสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สี่สิบ เซนติเมตร
มวลน้ำนี่เอ่อล้นข้ามแนวกระสอบทรายเข้าท่วมบ้านเรือน
ตลาดชุมชนแล้วก็ถนนหลายเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากบ้านเรือนที่จมน้ำแล้วเนี่ยนะคะที่ว่าการอำเภอสามพราน
มวลน้ำก็ยังเล็ดรอดกระสอบทรายเข้ามา
แล้วก็ล้นท่อระบายน้ำจนระดับน้ำเข้ามาที่พื้นนะคะสูงสามสิบเซนติเมตร
ส่วนบริเวณตลาดสัมพานค่ะน้ำเข้าท่วมตลาดระดับน้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ร้านค้าและตลาดต้องปิดเลยค่ะ
ขณะเดียวกันพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการติดตามสภาวะระดับน้ำจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
พบว่าในวันที่เก้าถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้นะคะ
เป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังชุมชนบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เรียกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ตัวเองก็มีการเน้นย้ำนะคะให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
มีการประสานงานเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนเตรียมรับสถานการณ์
พร้อมกับกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ต้องติดตั้งระบบปั๊มน้ำแล้วก็ระบบระบายน้ำในทุกจุดนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่คันกั้นน้ำชั่วคราวอันนี้
บางทีก็มวลน้ำมาเร็วแล้วก็แรง
กระสอบทรายที่มีเตรียมเอาไว้บางทีก็คือแบบ

อืมอ่าคือเมื่อวันก่อนก็รั่ว

แตกอะคือคือคือแล้วก็น้ำก็ทะลักเข้ามาพระเพลอะวิ่งหนีกันกระจุยกระจายหมดนะเด็กเด็ก

เนี่ยนะฮะแล้วก็นี่ มาเรียงกันใหม่แล้ว นนทบุรีเออ อย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้คอรมอลเขามีการประชุมกันอยู่พอสมควรว่า
เนี่ยมันจะน้ำเขาเรียกว่าน้ำทะเลหนุนเนี่ย
มันจะยาวไปถึงวันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ย
เขาจะทำยังไงกันเพราะว่าในแต่ละวันมันจะหนุนหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
แต่ความโชคดีคือตอนนี้ฝนมันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เก้าถึงสิบสี่ใช่ไหม เก้าถึงสิบ
พฤศจิกายนนี้ก็ต้องเรื่องน้ำทะเลหนุนเนี่ยต้องระวัง

วันนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะคุณนวัดอิสระไกรศรีช่วงนี้นางจัดประกวด

เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยล่ะสำหรับเอ๋ปารินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชา
รัฐแล้วก็คุณนวัดอิสระไกรศรีเนี่ย

ซึ่งเมื่อวานคุณเอ๋หยุดทำหน้าที่
อย่างที่สอสอเนี่ยคุณเอ๋หยุดทำหน้าที่ไปแล้ว
เมื่อวานเนี่ยขึ้นสารนัดแรกปุ๊บเพราะฉะนั้นกรรมธิการเมื่อก่อน
แม้กระทั่งหยุดทำหน้าที่ในในการเป็นสอสอปุ๊บ
คุณเอ๋เนี่ยเขายังไปเป็นกรรมธิการที่รัฐสภาได้อยู่
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างนะครับ

เขาบอกว่าหลังจากที่คุณเอ๋เนี่ยได้รับคำสั่งจากศาลดีกา
ที่มีมติเสียงข้างมากสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมธิการเนี่ย
โดยเอ๋ปรินาเขาบอกเขายืนยันว่าเขายืนยันความบริสุทธิ์ว่า
เขาไม่ได้บุกลุกป่าสงวนครอบครองโดยชอบทำ
ที่สำคัญเนี่ยเขาทำฟาร์มเลี้ยงไก่นะฮะ
คุณปรินาเนี่ยนะฮะ ไก่ อุ้ยนั่นอะไรอะ ไก่ไก่มันไก่มันนั่ง
ไงเธอ ก็เหมือนแบบเป็นไก่เอาไปส่ง แล้วเขาสไลด์เหมือนสไลด์ขึ้นไป

ไม่ไปไก่เป็นอย่างนั้นวะ เหรอ

เสือโค้งก็มาบุกนะเธอ เสือโค้ง นี่ไง

วันดีคืนนี้นักข่าวไปถ่ายหมาหมาวิ่ง

จราเข้มีใช่ไหมตรงนี้ที่เขาบอกมีจราเข้ใช่ไหม

มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำถ้าสมมุติจะพูดกันแบบ
ตรงไปตรงมาเนี่ยเขาบอกคุณเอ๋เนี่ยทำมานานแล้ว
อะไรอันนี้ไก่เหรอ เขาบอกเป็นไก่

เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกอย่างนี้อ่านเหตุผล
ของการบุกป่าแล้วน่าเห็นใจ หรือสมัยหน้าผมจะลองลงสมัครผู้แทน
ราษฎรราชบุรีเพราะมีคนเคยท้าผมไว้ถ้าผมลงจะมีใครเลือก
ผมไหมครับนั่นคุณนวัดก็ถามถ้าผมลงจะมีใครเลือก
ดูทุกครั้งนั่นแหละจริงแชร์ไปแชร์ไปน้ำพริกน้ำพริกก่อนน้ำพริกเขาอร่อย เดี๋ยวนางก็ด่า
ไทยป่ะไม่ใช่คนไทยไง
เล่นโทรศัพท์ไปไป อยากได้เงินเดือนเดือนละห้าแสน ไม่ไม่ได้นั่งเล่นผมนั่งฟังคุณอยู่
เขามีการประกาศรับสมัครสาวสวย
รับงานเลี้ยงดูลูกค้าชาวจีน
ที่รวยเป็นระดับมหาเศรษฐี

เดือนละห้าแสนบาท

คุณสมบัติเนี่ยนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมาย
ขอเป็นคนสวยระดับเทพ

เริ่มตั้งแต่ต้นก็คือข้อแรกก็คือเครียดแล้วเนี่ย
สวยแบบมีเครื่องการันตีความสูงก่อน
เอาความสูงความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไป
ที่สำคัญต้องผอม หน้าอย่ามีสิวนะ

เป็นลูกครึ่งออกแนวหมวยอินเตอร์จะยิ่งผ่านได้ง่าย
อยากสมัครต้องแต่งตัวเก่งพูดภาษาจีนได้

และแฟนไม่โทรตามในขณะปฏิบัติงานอยู่

ปรากฏว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีหลายคนส่งโปรไฟล์เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย

จริงเธอเดือนละห้าแสนน่ะ

งานเลี้ยงดูสี่แสนลูกค้าจีนมหาเศรษฐีค่ะ
ไม่ใช่แค่รวยห้าห้าสูงร้อยหกสิบห้าอัพผอมหน้าไม่มีสิว
เนี่ย แต่ข้อสุดท้ายบอกว่าลูกค้าไม่แก่ใจดีมาก

แฟนไม่ต้องโทรตามทำงานแบบมืออาชีพ
ขอสวยสมบัติเพราะมาไม่ตรงปกจะเสียเวลากัน
ไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้ไม่งองแง
สเปคคือคนสวยหรือลูกครึ่งชอบมาก

พูดเป็นเล่นน่ะ เดี๋ยวนี้ ได้กี่คน เนี่ย

โอ้เดี๋ยวนี้เยอะหนุ่มเล่นทุกวันทำไมหนุ่มไม่รู้
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงผมไม่เคยเออผมไม่รู้เรื่อง

ประกาศอย่างนี้ แต่แต่เงินมันคงไม่ได้เยอะขนาด
ทุกวันนี้ประกาศทุกอย่างลงโซเชียลฉันจะมานั่งอ่านดูเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ย อ๋อ จริง ห้าแสน ได้ คนไปแล้วด้วย
ก็เมื่อวานก็มีเรื่องอะไรนะเอ่อเฮียแจ็คไงฮะลุงแจ็คอะ
สรุปเฮียเจ๊กเป็นคนร่ำคนรวยนะเธอเนาะ
อ้าวใช่สิ ที่เขา มีตังค์เยอะ เฮียเจ๊กเป็นคนร่ำคนรวยนะเธอ
ใช่ไงก็โอ้โหหลังจากที่หลังจากที่วันนั้นมันมีการพูดคุยไปเป็นคงเป็นข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ย
คนสมัครนะ สมัครนะ แล้วโอ้โหบอกอยากรู้จักจะเฮียเจ๊กเหลือเกินแบบ สมัครสิ อยากจะให้แกดูแล
โอ้โหดูแบบช่วยแบบแนะนำเปิดรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาคุยกับพี่หนุ่มอะไรเขาก็คุยดูดีจะมีดูแบบมีคารมคมคาย

เจ็ดสิบแล้วมั้ง ใช่ป่ะเจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบกว่า
แต่แกบอกว่าตอนนี้แกไม่มีเงินเหลือเลยไม่ใช่เหรอคะ

น่าจะต้องได้คืนผมว่าอาจจะได้เป็นที่คืน

ซึ่งไอ้สองล้านกว่าที่ยักยอกเข้าไปคือมาอยู่ด้วย

โดนหลอกมาสี่ห้าคนแล้วนะแต่ว่าคบกับผู้หญิงมาสิบห้าคน หมดโดนหลอก สิบห้าคนโดนหลอกหมดไหม ผู้หญิงว่างั้นเดี๋ยวเป็นครอบครัวกันแล้วไม่ต้องคิดเงินนี่เหรอคะ ก็คือเรื่องของเรื่องตอนแรกเนี่ย ลุงเนี่ย ไปผูกข้อไม้ข้อมือกับผู้หญิงคนนี้แหละ
เสร็จแล้วก็เอาเหมือนกับว่ากลับมา
แล้วก็ตกลงจะตรงจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้

กดโทรศัพท์โอนเงินเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุงก็ไปแจ้งความพอแจ้งความเสร็จปุ๊บ
ผู้หญิงก็ไปบอกบอกว่าเราจะเป็นครอบครัวกันแล้วจะไปแจ้งความทำไม
อยู่เก้าไร่เออไปมาขายเจ็ดล้านห้าแล้วเอาเงินไปเลย เอาเงินไปหมด
บอกให้โอนเดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้ว เนี่ยดูดิ เจ็บปวดมากเลย โอ้
คนก็ไปสมัครกับแกอีกตอนนี้แล้วพี่บอกว่าจริงแล้วลุงเนี่ยเป็นคนดีมาก
เลยครับแกเป็นคนซื่อๆลุงตอบว่าไงบ้างก็ หนูดูอยู่อันเนี้ยแกก็พูดตรงๆของแกนะ จะไม่ดีได้ไงขนาดไปจับแกล้งจับเขาแล้วยังเสือกเอาของไปให้กันอีก จริง แกคงรักน่ะคนมันรักอะเนาะ
แกเป็นคนดีแหละนะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เร่งสอบตำรวจสนทองหล่อครับ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก ท่านก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านเปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
บอกว่าการสอบสวนเนี่ยจะเสร็จสิ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้
ซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างที่สนทองหล่อ
ดำเนินการสอบพยานเพิ่มเติม โดยทางคนขับรถเบนซ์ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ในส่วนของในแพทย์บุญวนาสินนะครับอยู่ระหว่างการประสานเรื่องของการสอบปากคำเพิ่มเติม
เมื่อถามว่าคนขับรถเบนท์จะทำผิดกฎหมายจราจรได้หรือเปล่า
ทางพลตรีจิรสันบอกว่าในกรณีของการแซงรถเนื่องจากเป็นการเดินรถสวนทางกันเนี่ย
แต่ละฝั่งจะมีช่องทางเดียวจึงต้องพิจารณาว่าในวันเกิดเหตุ
รถเนี่ย นำรถนำเนี่ยนะฮะแล้วก็พนักงานก็คือสนมักกะสัน
ได้รับการประสานจากทางสนทองหล่อว่ามีปัญหาเรื่องการจราจรหรือเปล่า

ปกติแล้วเป็นการเดินรถวิ่งสวนทางกัน
ก็คือเข้าหนึ่งช่องออกหนึ่งช่อง

ก็จะจัดให้มีการเดินรถทางเดียวด้วยนะครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดในช่วงเช้า

ก็เลยได้มีอ่าได้ไม่ได้มีการจัดให้เดินรถทางเดียว

ทางเจ้าพนักงานเนี่ยก็ไม่ได้จัดเครื่องหมายจราจร

ทำให้รถเนี่ยเขาก็สวนเข้ามาเขาก็ไม่ได้ผิดน่ะ

ทางพลตรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

บอกว่าถ้าทางวินัยเกี่ยวกับ

ส่วนทางอาญาเนี่ยเกี่ยวข้องกับประชาชน

ซึ่งในวันศุกร์นี้ครับข้อมูลต่างต้องเสร็จสิ้นนะ
ยืนยันผลออกมาเนี่ยไม่มีการช่วยเหลือแน่นอน อืม อะเนี่ยก็ว่ากันไป ช่วงหน้าคุณมดดำเคลียร์กันตกลง เคลียร์อีกแล้วเหรอ

ไม่มี เคที่ดอ

ไม่มีประเด็นหนุ่มๆหยุดคำว่าประเด็นมันไม่เคยมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น คุณมดดำทำไมพูดน้ำลายคุณมดดำกระเด็นมาข้างนอกอย่างนั้นน่ะ เหรอ ไม่มันกระเด็นไม่ออกค่ะ ไปเอาน้ำมาให้ดูเลยค่ะเมย์มันน้ำอยู่ได้อย่างนี้เลย ไม่แต่ผม
น้ำลายมันดูสกปรกอะ จริงจริง เมื่อวานตอนรถเมย์ตอนรถเมย์ใช้เป็นไหม อ้าวตายแล้ว ไม่เป็น ไม่หรอกมันอยู่ที่คน

คือเมื่อก่อนตอนที่เขาปีข่าวกับมาลีอย่างเงี้ย
บอกพี่มดดำไม่เคยถามผมบ้างเลย
ว่าเลิกกันเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย

เพราะมารีมาแบบมาสัมภาษณ์มดดำไง

จนในที่สุดเจอปุ๊บก็โอ้โหรู้มาตั้งนานแล้ว
ก็จะบอกว่ามันเป็นคนเก่งนะมันคนเด็ดมาก
พูดอะไรพูดตรงมันเลิศมันอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละกันก็บอกอ้าวแล้วเนี่ยแหละน้องอะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่กี่สิบปีแล้วอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
ทำไมไม่เคยรักมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาบ่น

ก็ตอนไม่รู้ตอนแรกคิดว่า มันเคยมาพูดกับเขา
เขาเคยมาพูดครั้งนึงว่าเนี่ยเคยรักบ้างไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีไม่เห็นจะเคยรักเลย
รักแต่คนอื่นก็ไม่รู้เราก็ไม่เก็ตเนอะ
น้องพูดว่าอะไรอีกครั้งก็พูดอะไรไว้กันทำไมไม่รักวะ
ปกติฉันก็ต้องรักผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนึกออกป่ะ
บอกจนอ๋อวันนั้นผมเปิดดูพี่ก็อืมเออออเขาไปหมดเลย
เคยถามจิตใจผมบ้างไหมว่าคนสนิทกันเขาคิดยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วสรุปคือคุยกับน้องแล้วเรียบร้อย

ตรงเนี่ยยอมรับตรงว่ารู้สึกน้อยใจไม่น้อย

เนี่ยก็เขาบอกว่าจนตอนนั้นไม่ดูรายการนั้นไปเลย

พี่เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานน่าจะเข้าใจผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย

แต่งเพลงนี้ก็มาหาพี่มดดำคนแรกนั่นแหละ

เป็นคนน่ากลัวคนหนึ่งในวงการกันเนอะ เหรอฮะพี่ เอาอีบ้า เขาบอกว่าเนี่ยดูสิทำกับเขา โหน่ากลัว จริง
ดูทำกับผมเหมือนคนไม่เคยสนิทกันเลย

คุยกับนางอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงแรงเป็นแบบผู้หญิงแบบชัดเจนถามอะไรเขาก็ตอบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณอย่างเงี้ย เออนางก็คงจะน้อยอก
น้อยใจนั่นแหละเนี่ยทำเป็นเหมือนไม่เคยสนิทสนมกัน

สึกว่ามีใครที่ไม่ไม่โอเคกับคุณแม่ไหมแบบงอนน้อยใจ ฉันว่าคงจะเยอะนะแต่เราก็

ที่แบบนางเคยมาสะกิดเอ๊ะเราก็คิดไม่ออกว่าเรื่องอะไรนึกออกป่ะ
เหมือนเจอกันที่ตึกนี้คืองอนนะงอนอะไร
จะงอนอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความสนิทกันเกินมันก็
สนิทกันเกินอย่างคุณแม่รู้ไหมว่าบางวันพี่หนุ่มงอนแม่เนี่ย

ถ้าต่างคนต่างเงียบก็ตีกันบางทีก็นั่งเนาะหนุ่มเนาะ

แต่ถ้าวันไหนไม่พูดกันเลยเนี่ยผิดปกติ
อืม บางทีแต่นางบางทีนางก็เป็น อ่าโอเค
นางก็ช็อตก็ไม่พูดก็ไม่พูดก็ไม่พูดนะ
ก็ช็อตอะไรวะเป็นอะไรก็งงบางทีก็งง

มันอยู่กันมานานเกินเธอ

ไม่ไม่ คือคงไม่ตีแล้วล่ะคงไม่ต้องทวิตเตอร์

วิวบอร์ดพี่ยังขึ้นคู่กันเลยเห็นไหมล่ะที่พี่ลง

คุณนี่เป็นคนเลวกับลูกค้ามากเลยนะ
ฉันบอกห้ามเอาบิลบอร์ดถ่ายกันนะ
เขามาจ้างให้ถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์

วันหลังนะเป็นผลิตภัณฑ์คู่เลย
ถ่ายคู่กันเลยไม่ต้องแยกกันอันนี้

คุณแพนเค้กก็มีการรำถวายเท้ามหาพรมนะคะ

ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการจัดทำพิธีศักระเท้ามหาพรม

โดยได้คุณแพนเค้กเขมมะนิดเนี่ยมาแต่งกายเครื่องละครนางรำถวายมือชุด
รำบวงสวงศักระท่านเท้ามหาพรมนะคะ
งานนี้คุณแพนเค้กเองก็เผยถึงความรู้สึก
บอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสได้มารำถวายพระพรม

เพราะว่าเป็นสถานที่แล้วก็เป็นองค์เทพที่เรานับถือ

แต่ไม่เคยมีโอกาสได้มารำแบบนี้
แนตั้งใจกับการรำครั้งนี้มากซ้อมหนักมาก

เชื่อมั่นว่าที่นี่คือศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยด้วยนะคะ
เนี่ยมดดำถ้ามดดำนอนอยู่แล้วตื่นมา
เห็นคนแต่งชุดนี้ไปลำอยู่ที่หัวเตียงทำไงวะ

ก็ผู้จัดการของก๊อฟเบญจพลเคยเจอไง

ชุดอย่างเงี้ยืนแล้วยืนลำอย่างเงี้ยืนลำอย่างเงี้
ลำอย่างเงี้ยอยู่เนี้ยชะโงกหน้าลำอยู่เนี้ย
เคยเจอเจอเจอที่ไปนอนโรงแรมแบบว่าห้าดาวเลยนะ
ที่ตอนนั้นไปเปิดสายการบินอะ บินไปกัมพูชา

เพราะว่าช่างทำผมพี่ไปปล่อยผมแล้วไปลงจากุซี่ไงเธอ

คุณดูร่างทรง ยะ ตามเข้าไปด้วยกัน

เฮ้ยต้องดูเลยนะร่างทรงเนี่ยผมบอกเลยน่ากลัวจริง

คือไม่ใช่คือผมชอบหนังเรื่องนี้ตรงไหนรู้ป่ะ
คือร่างทรงเนี่ยผมชอบตรงที่ว่า
คือตอนที่ดูเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหนังที่มันไม่มีอะไรอะ
คือเพราะเหมือนกับเขาพยายามทำล้อสารคดี
มันก็จะเปิดเรื่องประมาณว่าเหมือนกับทีมงานเนี่ยไปตามหา

เหมือนไปตามหาเหมือนกับไปทำสารคดีว่า

ก่อนถ่ายก็มีการแบบไปรีเสิร์ตหาร่างทรงเป็นร้อยคนทั่วประเทศอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งเรามาสะดุดใจกับร่างทรงคนนี้
เขาก็ไปตามร่างทรงคนนี้เว้ยว่าร่างทรงคนนี้ถูกสืบทอดมายังไง
มีในครอบครัวเป็นยังไงจริงพี่สาวต้องเป็นจริง
ปรากฏเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาเกิดกับลูกของพี่สาวของร่างทรงคนนี้

แล้วมันทำให้คนเนี่ยเขาตามเรื่องนี้ไปอะตามแบบมีเงื่อนงำว่า
เฮ้ยทำไมลูกสาวของพี่สาวของร่างทรงคนนี้ลูกหลานของร่างทรงคนนี้
ดูมันเปลี่ยนไป เริ่มดูมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
หรือจะเป็นร่างทรงคนต่อไป
แล้วเหมือนกับเขาพยายามเล่าว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง

แต่พอดูไปแล้วมันอินอะมันจะอินว่านี่มันคือเหตุมันคือเหตุการณ์จริงหรือเปล่า

สิ่งที่คนกำลังดูอยู่เนี่ยว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า

มีคนบอกเยอะมากเลยบอกว่าผู้หญิง คือน้อง
อันนี้พี่ชมน้องผ่านรายการแล้วน้องโคตรเก่ง

ไม่ใช่ตัวจริงดิเขาชื่อน้องเบ้นป่ะ
ตัวจริงชื่อเบ้นแต่ตัวในละครชื่อตัวเออตัว

ที่เป็นสวยที่ คือเห็นแล้วจะเป็นหน้าหมวยคนตามหากันใหญ่เลยว่าน้อง ผู้หญิงคนนี้
บอกว่าอะไรป่ะก็เพราะว่าเขาไม่ดังนั่นแหละถึงเอา

เปล่าหรอกคือน้องแบบลดเองทำ
อยากให้ไปดูจริงจริงเออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น
คือผมเองเคยตั้งคำถามไปถามทางทางภูมิกับอะ
คุณเอ่อเจ๊โต้ง

เก่งที่เล่นเป็นเป็นมิ้งเนี่ย ขาวหมวยน่ารัก

เก่งมากอืม เรื่องจะน่ากลัวเนอะจากปกติเป็นเปลี่ยนไป
คือผมดูจนผมคิดว่านี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่หนัง
มันเป็นสารคดีจริงจริงอะใช่ค่ะแล้ว
มันเฮ้ยมันเกิดเหตุอย่างนี้จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย

นี่คือรวมภูมิกับฝีมือแบบเก่ง
คนทำทีมเก่งอยู่อันนี้

อย่าไปรอดิคุณคุณต้องสนับสนุนคนที่เขา ทำงาน ไปดูที่ โรงหนัง
คือเอะอะ กูจะ รอดู ที่มันแบบว่าหอจะแตกก็ มาแล้วนะหอแต๋วแตก
จอเล็กผมว่าไปดูจอใหญ่ดีกว่ามันได้อารมณ์ อืม นี่แหละพี่เรื่องนี้ล่ะตกลง

วันนี้เราเหลือเวลาเราเยอะเราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยของเราแหละ

เวลาเราเยอะเนี่ยเราพูดจนเหนื่อยเหนื่อยแต่นี่ทำไมมันนานนาน

แว้งแม้กระทั่งเวลา
ก็จริงอะ
ชอบจังข่าวใส่ไข่เพิ่มเวลาให้เยอะนี่
เหรอ อืม
ส่งพวกกระฟงกาแฟเย็นให้เรากินมั้งก็ได้ชาเย็นอะไรอย่างเงี้ย

นอนไม่หลับถ้ากินกาแฟตอนนี้เนาะ

เดี๋ยวก่อนนะพูดเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องกาแฟได้ยังไง

ก็ได้รับความรักจากคุณผู้ชมอย่างล้นหลาม
จนกลายเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด
ล่าสุดผู้กำกับซีรีส์ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า
ผมได้รับเสียงเรียกร้องแล้วก็แรงกดดันเนี่ยนะฮะจากความรักที่อยากจะให้ซีรีส์นี้มีซีซั่นสองเยอะมากๆนะครับซึ่งมัน
หัวเรียบร้อยแล้วกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการแล้ว
มันคงจะเร็วเกินไปที่จะบอกว่าซีรีส์จะออกมาให้ได้ดูตอนไหน
แต่บอกได้อย่างหนึ่งว่าตัวละครหลักอย่างยีหุ่น
จะกลับมาเพื่อทำบางอย่างให้กับโลกนี้แน่นอน
ชื่อชื่อน้องเบ้นเห็นป่ะโอ้โหเก่ง
ดาดาพี่ไม่เคยลืมชื่อน้อง
เพราะพี่ติดตามน้องจริงเพราะน้องเก่งจริง

ถ้าเขามีชื่ออีกมีชื่อเล่นอีกชื่อนึงชื่อเบ้นถูก

ผมเคยเห็นน้องหลายครั้งแล้วเมื่อก่อนที่เขาเล่น

เวลามันเหลือเยอะขนาดที่เธอจะแว้งฉันได้เลยเนาะ

นี่ไงยาดายาดายะดานะมีชื่อจริงว่านาริญญากุลมงคลเพชร
ชื่อเดิมคือนัทธิดาตรีชัยยะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบสี่
โอ้โหนี่บอกเคยละเอียดขนาดนี้ประวัติมาให้เลย
ก่อนหน้านี้เธอชื่อเดิมของเธอคือน้องเบ้นนัทธิดาเห็นไหมล่ะ

เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องนั้นเคลียร์เรื่องนี้หน่อยคุณหนุ่มแอบไปดูหนังกับใครเอ่ย

อืม ตอบใครคะ นี่พูดอะไรตอบตอบคุณผู้ชมแล้ว
อ๋อพี่หนุ่มเลยได้ไปดูประกบเหรอใช่ประกบนี่แหละ
เออแล้วแกก็เลยจะเข้ามาเจอก็ผมยังวุ่นก็เลยไม่ไม่ได้นัดกับแกเลย

ไม่ใช่อีผีเลยอีหนังผีอีหนังบ้า
ตาบาปในชีวิตตายแล้วแองจี้จะพูดมาได้ยังไง
เราชอบมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแฟนรายการเราดูทวิตเตอร์พูด
อื่นกันแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไปอย่างยาว

แม่ว่าไม่ได้เขาเป็นอาณาจักรนะเขามีกิจภาค
แบบว่าโตขึ้นมาจะยังอยู่วงการบันเทิงนานขนาดนี้
นึกออกปะเขาคิดว่าเออแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็คงจะจบไปละวงการ

อืมอืม วันหนึ่งนะถ้าฉันจะทำละครทำหนังเนี่ยนะ
ฉันจะเอาคนนี้มาเล่นแล้วเล่น จะเอามาเล่นเถอะ พจน์อานนท์เนี่ยเหรอ
แล้วล้างแค้นนาง สิ่งที่นางทำชั่วกับคนเอาไว้ ทำไมอะ
จริงจริง นี่มดดำมีแฟนหรือยัง ยัง เออนี่เชื่อภาษาบาเลย
พี่กำลังจะถามมดดำเหมือนกันนะว่าตอนนี้มดดำคบกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทำไมอะ
มันมีกลิ่นเหรอคะพี่มันมีอะไรมาเหรอ?
ไม่เคยมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยชอบคิดกันเองอีกแล้ว
ไม่มีผัวไหมถามจริงมีป่ะ ไม่มีผัว มีจับดูเถอะในในในโซเชียล

ทำไมวันนี้คนถามอย่างนี้มันเยอะจังทำไม
ไม่นี่ภาษากายบอกแล้วนะเนี่ย เออ
ไม่เพราะว่าวันนี้ขนาดแฟนรายการดูยังถามอะคิดดูดิ
คุณแม่แคร์คนหนึ่งเป็นพิเศษ หรือว่าช่วงนี้สวยผิดปกติ

เนี่ยภาษากายมันบอกคือผมเห็นคุณจับเนี่ย

ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วเหรอทั้งเมย์ทั้งหนุ่มบ้า
เราเยอะอยากจะพูดอะไรก็เราพูดไป

แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชมเนี่ย
นี่พี่ชอบ

รอยรักลิขิตเลือดหรือเปล่า เออเนี่ย

เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเป็นโรคตาแดงนะ
ตาเขาตาเขาเหมือนเสียตาไปเพราะ
ตอนแรกนางเอกตาบอดแต่ว่าได้ตาของปีศาจมา

คิมยูจองค่ะกับบทบาทของ

โอ้โห เออผมตามไอจีน้องอยู่คนนี้ อ้าวดูคนต่อไปว่าพี่หนุ่มตามไปอีกไหมคะคนนี้
คนนี้คนนี้ก็น่ารัก
อันดับที่สามค่ะชินฮเยซอน
กับการรับบทแสดงนำในเรื่องมิสเตอร์ควีน
คนนี้ก็ผมก็ชอบสนุกก็ควีน
อันดับที่สี่ค่ะคิมโซฮยอน
ที่รับบทเจ้าหญิงพยองกังใน River Where the Moon Rises
นี่มีสี่คน
เขาบอกเลยว่าเป็นแบบว่าสวยที่สุดที่ใส่ชุดฮันบกแบบ
ยังเป็นนี่นะคะลียองเอที่เล่นแดจังกึม

สูงสุดเล่นตอนหนึ่งก็เกือบห้าร้อยกว่าล้าน
อ้าวโอเค ตอนละห้าร้อยกว่าล้าน เรื่องนะฮะตอนหนึ่งห้าสิบกว่าล้านคือทั้งเรื่องก็ประมาณห้าร้อยกว่าล้าน โอ้โห ตายแล้ว
นะครับก็เดี๋ยวอุ๋ยคำรออยู่อุ๋ยคำรออยู่ที่ไทยรัฐนิวโชว์
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับ กี่โมง ห้าโมงสี่สิบห้า เป็นเวลาใหม่ขอให้คุณมาตรงเวลา
หนุ่มอย่าพูดอย่างนี้นะถ้าฉันมาสายเธอก็ทำไปก่อน
ทำไมกอดอะไร ฮะเนี่ยคุณใส่เนี่ยเสื้อกระดูกอย่างนี้ระวังหมาคาบนะ เดินเดินไปหมาคาบแขนนี่ว่ากระดูกอะไร
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น